ยะลาไปพายเรือคายักกันหน่อยนะฮะในคาเฟ่เปิดใหม่
ลักษณะคล้ายแบบเป็นแคมปิ้งเลย
ใครชอบแบบแนวแคมปิ้งคาเฟ่ไปกันได้เลยที่ยะลาครับคุณผู้ชมนี่
ฝนชุกน้ำเยอะก็เลยพายเรือซะเลยนี่อย่างสบายใจที่ดี
ริมคลองแคมป์บางเงยเบาะคาเฟ่เปิดใหม่ริมน้ำบนพื้นที่กว่าสองไร่ครับ
อยู่ที่หมู่หกบ้านแอและตำบลกระบังอำเภอกระบังที่ยะลา
ตลอดเส้นทางถ้าพายเรือสองฝั่งนี่นะประมาณสักห้ากิโลได้
ด้านซ้ายก็สงขลาครับด้านขวาก็ติดยะลากับชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งจังหวัดกันไป
นะฮะแล้วก็ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากเลยนี่ก็มีเซฟตี้มีหมวกให้ใส่กันด้วย
สนใจก็เข้าไปได้เลยนะครับดีริมคลองแคมป์แอดบางโงบอกนะครับ